บอกแล้วว่าตั้งแต่ต้นรายการเราจะพากันไปเข้าวัด

ขอตั้งจิตก่อนดิฉันจะขอสวดก่อน
โอมคลุกกูจะปลุกฮานุมานให้หน้าที่การงานจงเจริญรุ่งเรือง
จะทำสิ่งใดให้สะเทือนทั้งเมืองมั่งมีซึ่งเงินทองสาธุ
แล้วคุณผู้ชมดูนะ
วันนี้เราสามคนแต่งองค์ทรงเครื่องขนาดนี้แล้วเนรมิตฉากข้างหลังนี้ค่ะ

หลวงปู่มหาศิลาวัดโพศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์คุณผู้ชมไหว้เลยสา

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะวันนี้หนุ่มหล่อคนนี้เขาจะมาฉลองล้านแตกกับเราค่ะ
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าขอต้อนรับหนุ่มการทัศนะกับเพลงฮานุมานโชคพันล้าน
โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้นา
ที่การงานข้าจงรุ่งเรือง
ทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนทั้งเมือง
มั่งมีซึ่งเงินทอ
ลูกมาด้วยใจศรัทธา
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
เดินทางหลายร้อยกิโล
ปู่จงช่วยคำจน
ชีวิตของลูกวันนี้
ยังคงขาดคนเกื้อหนุน
กิจการที่ลูกลงทุนยังไป
ได้ไหมสวย

หนุมานโชคพันล้านขึ้นคอ
ให้ร่ำรวยกับเขาเถิดหนอ
หากลูกมีบุญ
โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้นั่
ข้าที่การงานข้าจงร่วงเรือง
ทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมื

องให้โชค
งหนุน บุญหล่นทับ
ถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมอง
บารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัย
กที

ลานขึ้นคอ
ร่ำรวยกับเขาเถิดหนอ
หากลูกมีบุญ
โอมคันลูกกูจะปลุกหนุมานให้นา
ที่การงานข้าจงรุ่งเรือง
ทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมือง
มั่งมีสเงินทอง
ให้โชคจงหนุน บุญหล่นทับ
ตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมอง
บารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัยลูกที
โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้นา
ที่การงานเธอจงรุ่งเรือง
ทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมือง
มั่งมีซึ่งเงินทอง
ให้โชคจงหนุน บุญหล่นทับ
ตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมอง
บารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัยลูกที
บารมีปู่จงคุ้มครอง
ที่ลูกมั่งมี
สวัสดีค่ะ
นุมานโชคพันล้านการทัศนา สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่บันเทิงไทย ครับผม สวัสดีครับ

นะคะครั้งนี้กลับมาพร้อมกับ
ทำได้ไงทะลุหนึ่งล้านในสัปดาห์เดียว ปังไม่ไหว
สนับสนุนผลงานการทัศนะมาโดยตลอด

ซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงว่าฮานุมานโชคพันล้าน
คราวนี้เป็นฮานุมานหลายคนบอกว่าเอ๊ะเพลงเก่ายังไม่ลืมเลย
ยังอยู่ในใจอยู่เลยนะคะเกี่ยวกับหลวงพ่อกลวย
คราวนี้มันก็มีดามงดราม่าน้องการ อันนี้ถามแบบไม่ดราม่า ครับผม
เออรู้สึกยังไงมันมีกระแสดราม่าว่าเออ
ตกลงเนี่ยการมันสิทธิ์หลวงพ่อไหนกันแน่ ครับผม
นั้นก็ศรัทธาองค์นี้ก็ศรัทธา
และจะเปลี่ยนความศรัทธาไปเรื่อยหรือเปล่าน้องการ

ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าครูใหญ่ที่ผม
เหมือนกับชีวิตเราก็เหมือนกับการเรียนหนังสือครับ คือเราก็ไม่ได้มีครูแค่คนเดียว
หลวงพ่อกลวยเนี่ยท่านกว่าท่านจะเก่งเนี่ยท่านก็ไปร่ำเรียนกับครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านมา
เราก็เหมือนกับเราศรัทธาได้มันอยู่ที่จิตศรัทธาเราไม่ใช่แบบว่าเราไปศรัทธาหลวงพ่อองค์นั้น
จะต้องลืมองค์เก่าไม่ใช่นะครับ ใช่ครับเราสามารถ ศึกษาชีวประวัติของพระหลายๆท่านหลายๆองค์ได้ เกี่ยวกัน
มาด้วย ไหนขอดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ นี่เอาไปบูชามาเหรออะไรแม่ ครับ อันนี้เป็น อันนี้ควักจากคอมาเลย แม่เราอยู่ในวัดกันอยู่เรา
ถ้าร้อนร้อนนานแล้วแม่องค์ไหนคะองค์ไหน องค์องค์นี้

คือ อ๋อใครเห็นใครก็รัก ใช่ครับแล้วก็จะ
ก็อันนี้หนุมานโชคพลาหลวงปู่มหาศิลาเลยครับ ขอขอบอกเลยค่ะหน่อยค่ะเออ
ใช่ไหม ไหว้เลยนะคะนี่ ไหว้ต่อหน้าองค์พระเลยนี่จำลองมาเนี่ยข้างบนเนี่ย ใช่ครับ
เราจะใส่ทั้งสามองค์เนี่ยติดตัวไปไหนมาไหนด้วย

ครับ นี่ อันนี้เป็นเกศาหลวงพ่อกลวยครับ ฮะ

เพิ่งเคยเห็นนะ คือคือสังเกตนะว่าทั้งทั้งสององค์แล้วก็มีเกษาเนี่ยจะเป็นของหลวงพ่อกลวยด้วย
คือเรามีความเชื่อความศรัทธาในองค์หลวงพ่อกลวยแบบยืนหนึ่งเลยใช่ไหมในใจของเรา
ใช่ครับเป็นอันนี้ผมได้มาจากพระอาจารย์แจ้ครับ
พระอาจารย์แจ้ท่านเมตตา

ว่าเป็นคู่จงคู่จิ้นกันยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยสิ

การทัศนะไปแบบร่วมแจมร้องคู่กับน้องแล้วคราวนี้หลังจากที่ไปร้องกับน้องแล้วเหมือนกับ เอฟ ซี เขาบอกว่าเหมือนเคมีเข้ากัน เคมีมัน

เพลงเร็วๆ เต้นๆ อะไรอย่างนี้มีไหม นี่นี่ เพลงเร็วเต้นเหรอครับ

สำหรับซิงเกิลเร็วๆ ก็ต้องรอติดตามกันทางช่อง YouTube การทัศนะ Channel
เลยครับ ปิดท้ายจริง ๆ ค่ะเห็นเป็นคนชอบ
อบทำบุญต่อองค์หน้าพระเลยนะคะขอเล
งวดนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมมันมันมาไหว้แห่ เออ จ้า
ครับผมเพิ่งจุดทูบอยู่วัดคันธารามเชียงใหม่มาได้
ละ ศูนย์ห้าห้า

มากเลยนะกับ ย้ำอีกครั้งนะคะ

ว่าวันนี้โอ้โหน้องการมาสร้างสีสันแบบน่ารักมาก

ฝากด้วยนะครับสำหรับผลงานเพลงใหม่ครับ
หนุมานโชคพันล้านหลวงปู่มหาศิลาครับ

เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงอื่นๆให้ติดตามชมในช่องด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากละครด้วยครับสำหรับละครเรื่องภูลังกาออนประมาณช่วงต้นปีหน้าครับ
โห เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณน้องการมากเลยนะคะ